ยังขึ้นหน้าหนึ่งอยู่เตือนระวังไอซิส
สหรัฐแจ้งภัยอีกรอบเข้ามาเลและก็อินโดนีเซียแล้วนะครับ
เพราะเมื่อวานนี้มีหนังสือลับออกมานะครับ
แล้วก็มีการเปิดเผยจากพลตำรวจตรีชาติชายแตงเอี่ยม
รองผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
ปฏิบัติราชการแทนผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
มีหนังสือบอกว่าลงนามในคำสั่งเลขที่ศูนย์
ลงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ
ถึงผู้บัญชาการสตมที่ปรึกษา
แล้วก็รองผู้บัญชาการสตม.
เพื่อให้ทราบและดำเนินการตามหนังสือของกองบัญชาการสันติบาล

หลังได้รับทราบการแจ้งเตือนจากที่ปรึกษาพิเศษ
สถานเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย
ถึงความเป็นไปได้ในการก่อเหตุในประเทศไทย
ของกลุ่มก่อการร้ายเพื่อโจมตีแหล่งชุมชนสาธารณะ
เช่นห้างสรรพสินค้าแหล่งท่องเที่ยวสถานบันเทิง
รถไฟฟ้าใต้ดิน และก็รถไฟฟ้า
เนื่องจากแผนการขยายพื้นที่อิทธิพลของกลุ่มไอซิส
ที่แพร่อิทธิพลมายังภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
โดยเฉพาะประเทศไทยขออภัยฮะ
โดยเฉพาะประเทศอินโดนีเซียและมาเลเซีย
ซึ่งอาจเคลื่อนไหวเข้าใกล้ประเทศไทยมากขึ้น
พร้อมทั้งแจ้งเตือนภาคเอกชนในพื้นที่
ให้มีมาตรการในการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด
และให้พิจารณาพร้อมปฏิบัติตามระเบียบ
ว่าด้วยการรักษาความปลอดภัยแห่งชาติโดยเคร่งครัด
กรณีมีเหตุสำคัญเร่งด่วนนะครับ

ก็ยังไม่แสดงท่าทีหรือว่าไม่แสดงความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ
แต่ว่าก่อนหน้านี้ค่ะคุณผู้ชมเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมา
ซึ่งเป็นด้านข่าวกรองระดับโลกเนี่ยนะคะ
ก็ได้มีการประสานผ่านสภาความมั่นคงแห่งชาติ
ต่อผลประโยชน์ของรัสเซียในประเทศไทย

ครับซึ่งพลตำรวจตรีชาติชายแตงเอี่ยม
ซึ่งเป็นผู้ที่ลงนามในหนังสือคำสั่งนี้นะครับ
ก็เปิดเผยนะครับว่าก็เป็นไปตามสายงานปกติ

ไม่ได้เข้ามาเคลื่อนไหวหรือก่อเหตุรุนแรงในไทย
แต่ว่าทางการสหรัฐแจ้งเตือนทุกประเทศ

ประเทศไทยไม่ใช่เป้าหมายก่อเหตุรุนแรง
ส่วนที่มีชื่อตนถูกระบุว่าเป็นผู้ลงนามคำสั่ง

ก็คาดว่ามีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำชื่อตนมาแปะ
ใส่ไว้ในคำสั่งโดยที่ตนก็ไม่ทราบเรื่องเหมือนกัน
เพราะว่าก่อนหน้านี้คือมีการเผยแพร่ออกมาว่า

เป็นผู้ลงนามในหนังสือคำสั่งเลขที่นี้ที่นี้
ปรากฏว่าพลตำรวจตรีชาติชายบอกว่าไม่ทราบเรื่องเหมือนกัน
ทางด้านของพลตำรวจเอกศีวราบรังสิพรามนกุลบรอง

แล้วก็ไม่มีเหตุบ่งชี้ว่าจะเกิดเหตุการณ์รุนแรงขึ้น
ซึ่งสถานการณ์ความรุนแรงทั่วโลก
ทำให้ไทยก็ป้องกันทุกภาคส่วนอย่างเต็มที่

โดยเจ้าหน้าที่ก็ต้องปฏิบัติหน้าที่อย่างเคร่งครัด
หากพบความเคลื่อนไหวต้องรีบแจ้ง
รวมถึงฝากเตือนประชาชนว่าหากพบความผิดปกติใด
ต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีนะครับ
พร้อมระบุด้วยว่าได้ออกคำสั่งมาตรการป้องกัน
ก่อการร้ายและการก่อวินาศกรรม
โดยได้แจ้งเตือนไปยังทุกหน่วยงานให้ร่วมป้องกัน

แหล่งท่องเที่ยวเอ่ยห้างสรรพสินค้าเอ่ย

รวมถึงที่สำคัญก็คือสนามบินนะครับ
อกจากนี้ได้มีการจัดกำลังฝ่ายสืบสวนลงพื้นที่หาข่าว
ความเคลื่อนไหวของบุคคลที่เป็นเป้าหมาย

รวมทั้งมีการตั้งจุดตรวจจุดสกัด
ตรวจค้นบุคคลและยานพานะตามสถานที่สำคัญ
แล้วก็แหล่งชุมชนต่างด้วยนะครับ
แล้วก็ย้ำว่าอย่าตื่นตระหนกนะครับ